หลังจากเดินทางไปฟิลิปปินส์เพื่อแข่งขันนัดที่สาม
ล่าสุดมีรายงานนะครับว่าเกมวันพุธนี้อาจจะมีพายุครับ
เป็นเรื่องของสภาพอากาศนะครับที่ฟิลิปปินส์ครับ
โดยกรมอุตุนิยมวิทยาภายใต้หน่วยงานด้านบรรยากาศ
ธรณีฟิสิกส์แล้วก็ดาราศาสตร์ของฟิลิปปินส์
รายงานนะครับว่าพายุโทรจีหรือว่าภาษาท้องถิ่นก็เรียกว่าซามูเอล
กำลังก่อตัวนอกชายฝั่งแล้วก็มุ่งหน้าสู่เกาะเนกอสนะครับ
ซึ่งตั้งอยู่นะครับที่เมืองบาโคลอทแล้วก็สนามปานาอัด
ที่จะใช้แข่งขันฟุตบอลอาเซียนคลับที่ไทยเจอกับฟิลิปปินส์
พายุโซนร้อนโทรจีมีความเร็วศูนย์กลางอยู่ที่ ห้าสิบห้าถึงหกสิบห้า กิโลเมตรนะครับ
ต่อชั่วโมงแล้วก็คาดว่าจะขึ้นฝั่งวันพรุ่งนี้
ส่งผลให้มีพายุลมแรงแล้วก็ฝนตกอย่างหนัก
ซึ่งอาจจะกระทบต่อเกมการแข่งขันแล้วก็การเดินทางได้ครับ
เวลานี้ทั้งทีมชาติฟิลิปปินส์แล้วก็ทีมชาติไทย
นั้นยังไม่ได้เดินทางถึงก่อนในกรอสนะครับ
และทางผู้จัดการแข่งขันก็ยังไม่ได้แถลงการฉุกเฉิน
หากว่าไม่สามารถแข่งขันได้แต่อย่างใดครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยพายุโทรจีก็เพิ่งจะถล่มทางตอนกลางของประเทศเวียดนาม
แล้วก็ล่าสุดมีรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตสิบสี่คนนะครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของภัยธรรมชาติแบบนี้
ก็อาจจะต้องมีการคาดการณ์กันล่วงหน้าแล้วก็แจ้งให้ทราบนะครับ

ส่วนโปรแกรมเน้นย้ำกันนะครับอีกสองนัดในรอบแบ่งกลุ่มของกลุ่มบีนะครับ
ที่ไทยเจอกับฟิลิปปินส์วันพุธนี้ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในการออกไปเยือนนะครับ

แล้วก็ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนจะกลับมาเล่นในบ้าน
เจอกับทางสิงคโปร์ในเวลาหนึ่งทุ่มครับ